หลอกแล้วหลอกเนี่ยจะเลือกเลยนะปู่ย่าตายายอยู่ต่างจังหวัด
บางทีลูกหลานไปทำงานไง อยู่ บ้านกันก็จะเข้าไปอ่า อ่าอยู่ บ้านคนเดียว
จ๋าแตะเนื้อต้องตัวนะแล้วก็คุยนวดให้ถูกต้อง
สุดท้ายก็มาหลอกเหตุการณ์นี้ค่ะทางเพจบุรีรำร้านอร่อยบอกต่อ
เขาโพสต์ภาพอ้าวมันมีเตาแก๊สทำไม เกี่ยวอะไรอะ เตาอะไร
คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้นะเขาบอกว่ายายอะ
อยู่กับลูกที่ป่วยจิตเวชสองคน อ๋อ
ปรากฏว่ามีแก๊งแก๊งอย่างงี้อย่างงี้
พอเห็นเตาแก๊สแล้วนึกได้จี๊ดขึ้นมาเลย จับฉลาก ค่ะ ใช่
นี่เห็นไหม ฟังนะฟังนะคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายฟังน้ำแข็งเล่าข่าวนี้นะ ใช่

อย่าตกเป็นเหยื่อนะเพราะว่าเขามากันสี่คนชายสองหญิงสองแบ่งกันทำงาน
ผู้ชายดูลาดเหลาผู้หญิงมาถึงปั๊บ
ยายยายจับสลากไหมจ๊ะ ใบละสามเก้าเองจ้ะยาย นี่ไง
แล้วของรางวัลมีอะไรบ้างอะ อุ้ยมีเนี่ยมีเตาแก๊สนะยาย
เนี่ยไปมานะยายใบสามเก้ายายจับสองใบไหมล่ะ
สองใบไม่ถึงแปดสิบบาทยายก็จับได้เตาแก๊สจริงด้วย
แล้วผู้หญิงสองคนก็หลอกเอาตังค์มาแลกเตาแก๊ส
เอ้าไหนว่าสามสิบเก้าบาทสองใบแล้วจะได้เตาเลยไง
ก็นี่ไงแต่สุดท้ายต้องเอาตังค์มาแลกยายก็กลัวไงจับของเขาไปแล้วอะ
เพื่อนบ้านมาเห็นก็โอ้ยรีบรีบจะมาห้ามนะ
แต่เพื่อนบ้านมาเห็นเพื่อนบ้านรู้รู้กลอุบายนะ
แต่ไม่ทันค่ะเพราะว่าพอได้เงินแล้วนะพวกนั้นก็รีบไปเลย
กลายเป็นว่ายายสองพันที่ให้ไปเป็นเงินคนพิการของลูกนะ
เงินเบี้ยคนชะลาเดี๋ยวเตรียมเก็บเอาไว้จะไปหามดหาหมอ
แต่เนี่ยค่ะโอ้ยสงสารยายจริงค่ะคุณผู้ชม
ยายคนนี้คือคุณยายถิ่มค่ะอายุเจ็ดสิบเจ็ดปี
ยายทำไมยายจ่ายตังค์ให้เขาไปอะยาย
แล้วยายจะบอกอะไรกับไอ้พวกนี้จับสลักเตาแก๊สยายบอกมาหน่อยค่ะ
เอาเงินยายมาคืนเถอะลูกยายไม่สบายยายไปหา

เงินก็แค่นั้นแหละลูก เอามาให้ยายคืนหนูเอาเตาแก๊สไปคืนกับลูก
ยายกลัวว่าจะได้รับอันตรายไงอยู่กับลูกที่ป่วยจิตเวท
ยายก็เลยยอมจ่ายตังค์ให้เขาไปแต่เอามาคืนยายเถอะเดี๋ยวยายจะไปหาหมอ
นี่รู้ไหมก่อนจะมาก่อเหตุกับคุณยายจริงไอ้แก๊งนี้มันไปที่บ้านคนแก่อีกหลังนึงมาแล้วนะ
แต่บ้านนั้นไม่มีตังค์ไงพอไม่มีตังค์ปั๊บ
เขาไม่ได้ตังค์เขามาเอาจากบ้านคุณยาย
คุณผู้ชมคะแถบอีสานระวังจะเจอวิธีการแบบนี้
มันมาหลอกเหมือนเดิมเลยเลือกคนแก่ก่อนแล้วก็บอกว่าอ้ามาจับสลากไหมเนี่ย
มันมีของเยอะแยะเลยแต่พอได้ของมาจริงจะบังคับให้จ่ายเงิน
มันเท่ากับค่าของที่จับได้เลยบางทีมันสูงกว่าด้วยซ้ำ
นี่แหละค่ะอยากให้ตำรวจตามจับกลุ่มตัวให้ได้ด้วยนะ
แล้วก็ลูกหลานต้องบอกกับผู้เท่าผู้แก่เลยนะ
เวลาลูกหลานออกไปทำงานนี่อย่าเปิดบ้านรับใครเลยนะ

ถ้ามันไม่ใช่ของที่บ้านเราจำเป็นต้องใช้นะ
คุณพ่อคุณแม่นะมันโผล่เข้ามาปั๊บ
คุณยายอยู่ไหมไม่เอาไม่เอาไม่เอาไป

บอกแบบนี้อย่าให้เข้าบ้านเลยเข้าบ้านปั๊บเดี๋ยวเป่าลิงหลับอีก